ผลงานทีมไทยนั้นดีอย่างต่อเนื่องเดือนที่แล้วขยับสิบสองอันดับ

ถึงแม้ว่าในปีนี้เปิดมาเนี่ยทีมชาติชุดใหญ่ยังไม่มีโปรแกรมแข่งขัน

อันดับฟีฟ่าแรงกิ้งของไทยนะครับก็อยู่อันดับหนึ่งร้อยที่ยี่สิบของโลกนะครับ
ขึ้นมาหนึ่งอันดับทีมช้างศึกนั้นก็ทวงเบอร์หนึ่งของอาเซียน
คืนมาได้ตั้งแต่เดือนธันวาคมปีที่ผ่านมาและเดือนมกราคม
ขยับขึ้นมาสิบสองอันดับนะครับแล้วเดือนนี้ขยับขึ้นมาอีกหนึ่งอันดับ
จากอันดับหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดมาที่หนึ่งร้อยยี่สิบก็เชื่อมั่นนะครับ
ถ้าผลงานในปีนี้ดีเนี่ยท็อปร้อยไม่ไกลเกินฝันนะครับ ครับ
ส่วนอันดับทีมในภูมิภาคอาเซียนแน่นอนครับไม่มีการเปลี่ยนแปลง
ไทยยังอยู่อันดับที่ หนึ่ง ตามเดิมนะครับแล้วก็ตามมาด้วยฟิลิปปินส์อันดับที่ หนึ่งร้อยสาม
ส่วนเวียดนามอันดับที่ หนึ่งร้อยสี่สิบหก นะครับ สิงคโปร์อันดับที่
และเมียนมาร์อันดับที่หนึ่งร้อยห้าสิบสามครับ
ส่วนอันดับนะครับของเอเชียหนึ่งยังเป็นอิหร่านนะครับอันดับ สี่สิบสี่ ตามด้วยเกาหลีใต้นะครับ
ขณะที่อันดับสามมีการเปลี่ยนแปลงนะครับเป็นสาวดีอาราเบียที่แซงญี่ปุ่นขึ้นมา
โดยซาวดีอาราเบียนั้นอยู่อันดับ ห้าสิบห้า แล้วก็ญี่ปุ่นอยู่อันดับที่ ห้าสิบแปด ครับ
ส่วนระดับโลกกันบ้างครับอันดับที่หนึ่งถึงสิบแปดของโลก
อันดับไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับโดยเบลเยี่ยมไม่น่าเชื่อ
ยังครองอันดับที่หนึ่งเหมือนเดิมนะครับตามมาด้วยอาเจนติน่า
ส่วนอังกฤษทีมขวัญใจมหาชนรวมถึงชาวไทยอยู่อันดับที่เก้าครับ